ของไผ่พาทิศแล้วก็น้ำตาลพิจักษณา

ว่าความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มจะสั่นคลอนเพราะว่านุ่มไผ่เนี่ย

หลังจากที่ปรับจูนทัศนคติกันเธอว่ายังไง

ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวน้ำตาลพิจักขณาได้ออกมายอมรับว่าความสัมพันธ์กับพระเอกรุ่นพี่ไผ่พาทิตชักจะห่างเหินกันไป
เพราะฝ่ายชายมัวแต่เข้าป่าขาดการติดต่อกันจนไม่มีเวลาให้เธอ
ล่าสุดสาวน้ำตาลก็ได้ออกมาเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว
ว่าตอนนี้เธอและฝ่ายชายได้มาจับเขาคุยและปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
เพราะมีเหตุผลที่ฝ่ายชายกำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว

ซึ่งเธอก็พร้อมที่จะปรับจูนเข้าหาเพื่อให้ทั้งคู่ได้เดินหน้าต่อไป
พร้อมกับเผยว่าสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้
หนุ่มไผ่คือคนพิเศษคนเดียวของเธอค่ะ
พูดคุยกันมากยิ่งขึ้นค่ะจากเมื่อก่อน
ต่างคนต่างเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดเรื่องปัญหาอะไรกันอะไรอย่างนี้
ก็มานั่งเปิดใจคุยกันมากยิ่งขึ้นว่า
เราจะจะไปต่อในทิศทางไหน

พอมาถึงจุดนี้แล้วตันว่าคงไปปรับอะไรเขาไม่ได้แล้วค่ะ
เพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวของเขาไปแล้ว
ตอนนี้เขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวตรงนี้ด้วย
มันก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งอาชีพของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็คงให้การสนับสนุนเขามากกว่า
คนที่ปรับก็อาจจะเป็นตัวตานด้วยอะไรอย่างนี้

ก็ยังสนิทเหมือนเดิมค่ะใช่คนเดียวค่ะ